ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ อะ
นะครับตอนนี้ก็อยู่กับมูขั้นเทพของเรา

เป็นผู้บริหารของสายการบินระดับสูงแต่ตอนนี้เกษียณแล้ว
คือเขาก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันว่าตัวเองก็เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไป
เราจะต้องเล่นเคยเล่นผีถ้วยแก้วของทุกคนอยู่แล้ว

เขาก็เล่นผีถ้วยแก้วหลังจากเล่นผีถ้วยแก้วปุ๊บเหมือนกับดวงเปิด
จริงเขาเหมือนเขาสื่อมาได้ก่อนนั้นตั้งแต่อายุสิบสามอาจารย์
คือตัวเขาเองเนี่ยนะฮะเหมือนกับเห็นดวงวิญญาณมานู่นนี่ตั้งแต่อายุสิบสาม

พอเริ่มเล่นผีหลังจากนั้นเขาเห็นมาตลอดเลย
แต่ทีนี้ประเด็นเนี่ยมันจะมาสอดคล้องกับสิ่งที่ผมก็เจอเหมือนกัน
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยอาจารย์จำได้ไหม
เคยพามายูมาที่นี่ เมื่อครั้งก่อน จำได้
ถูกไหมฮะทีนี้อาจารย์ได้มีการพูดกับผมในเนี้ย
บอกว่าหนุ่มพามายูเนี่ย ไปฝากตัวเป็นลูกของพระซะนะ
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ดีกับมายูเขา

มายูเนี่ยนอนหนุนตักผมอยู่ นอนหนุนตัก
เสร็จปุ๊บปรากฏว่ามันมีรถหวอวิ่งผ่านหน้าบ้านไป
ครั้งแรก คันที่สองมายูเขาสามขวบนะฮะ
เขานอนอยู่ที่ตักเขาก็ลุกขึ้นมาเขาเสียงอะไรป่ะป๊า
ผมก็บอกว่า เสียงเสียงรถหวอลูกไม่มีอะไรหรอก
รถหวอมาทำอะไรบอกไม่รู้เดี๋ยวป๊าทำงานก่อนผมก็ไปพิมพ์คอมต่อ
สักพักเขาก็เงยหน้าขึ้นไปมองบนขื่อขื่อหน้าต่างบ้าน
คุณลุง คุณลุง ผมก็ตกใจว่าลูกผมไม่เคยเรียกใครว่าลุง
ผมก็ถามลุงไหนลูก ไม่มีลุงไหนคุณลุงอยู่นี่คุณลุง
เขาบอกคุณลุงคุณลุงจะไปหาด็อกเตอร์ไปรักษา
ผมก็คิดในใจอ๋อคือเด็กเนี่ยมันคงได้ยินเสียงรถหวอ
แล้วคิดว่าอ๋อเนี่ยรถหวอเนี่ยเป็นรถรถของดร.
ก็เลยคิดว่าเอออุปมาอุปไมยว่าเป็นรถจะไปไปหาหมอ
หลังจากนั้นก็ได้มีการถามต่อว่าแล้วคุณลุงเนี่ยเขามาจากไหนลูก
จากสะพานผมก็ไร้สาระแล้วผมก็โอเคไปลูก
ผมก็ทำนู่นทำนี่ของผมไปเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นผมลงมาจากบ้าน
เสร็จแม่บ้านเดินมาบอกเลย คุณหนุ่มคุณหนุ่มเมื่อคืนเสียงรถหวอวิ่ง
เสียงดังมากเลยนะคะบอกอืมทำไมอะพี่นุษย์
ก็บอกว่าอ๋อพอดีมีคุณลุงคนนึงค่ะ
ถูกรถชนอยู่ที่สะพานนั่นนะคะห่างจากบ้านเราไปกิโล
ผมแปลกใจไงสรุปคืออะไร
คือเห็นมาอยู่แล้วก็มองหน้าเขา แล้วก็ สัมผัสได้ว่าเด็กคนนี้ไม่ได้เหมือนเด็กปกติ
เพราะตัวตัวอาจารย์เองก็ไม่ใช่เป็นเด็กธรรมดาปกติก็ต้องถูกยกให้เป็นลูกของฤษี
ลูกของพระในวัยเด็กเหมือนกันด้วยปรากฏการณ์แปลกอย่างนี้แหละ
เพราะฉะนั้นก็เลยบอกหนุ่มว่าเฮ้ยเด็กคนนี้ไม่ได้ปกติแบบเด็กทั่วไปนะ
การเห็นการรู้การสัมผัสของเขาไม่ได้เหมือนคนปกติ
ผมเข้าใจแต่คำถามที่ผมอยากจะถามเนี่ย ว่า
ผมจะถามว่าแล้วเขาจะไปเห็นลุงคนนั้นได้ยังไงในเมื่อนั่นมันอยู่ในบ้านผม
เขาอาจจะหนึ่งมีภาพที่เขาเห็นเลยทะลุปลุกโปร่งเลย ว่า ใครอะไรอย่างไร
ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดหยกหรือจะเกิดข้างหน้า
อยู่ที่ว่าเขามีอะไรมาสัมผัสจิตในขณะนั้นสัมผัสกระแสเขาในขณะนั้นแล้วเขาอยากพูดออกมา

ถูกต้อง มันจะเป็นสปอร์ตไลท์ที่สว่างในอีกโลกหนึ่งที่คนอื่นไม่เห็น
แล้วบังเอิญไปทำอะไรที่ที่มันไม่บริสุทธิ์หรือว่ามันมันมีการที่มีมณฑินทางโลกเข้ามาสัมผัสมาก
จะทำให้กระแสพวกนี้หายไป

ให้ในการปกครองหรือคุ้มครอง

เขามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะถูก

ดึงไป เช่น

เอาไปฝากพุทธรูปก็ได้ไปฝากพระเกจิก็ได้

วันนั้นจำได้ ไหมเราไปที่วัด สุทัศน์กันจำได้ไหมฮะ เราไปวัดสุทัศน์กันไง เออ จำ

เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ไม่รู้อะไรดนจิตดนใจ
ผมก็เลยไปบอกพระที่เป็นอ่าท่านที่แบบ

ท่านเจ้าอาวาสอยู่ไหมพอดีว่าผมอะ
อยากจะพามายูเนี่ยมากราบฝากตัวเป็นลูก
พอหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็บอกว่าโอเคท่านรับนัด
แล้วเราก็ได้เจอกับทางหลวงพ่อเจ้าอาวาสถูกไหมฮะ
พอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตอนเช้าจะมาท่าน
เจ้าอาวาสก็บอกว่าให้เตรียมมาเนี่ยก็จะมีเป็น
ดอกไม้ถูกเทียนพานเทียนแพร่อะไรอย่างนี้
ไปไหว้ไปกราบฝากตัวเป็นลูกนะฮะเสร็จตอนเช้าปุ๊บผมก็พามาอยู่ไป
ต่อจากวันนั้นเลยนะ พาไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ท่านก็เตรียมรออยู่แล้ว อืม
กำลังจะยกวางปั้งข้างหน้า ท่านก็ถามเลยว่าเกิดวันไหน
เกิดเดือนอะไรอะไรอย่างนี้เราก็บอกอ๋อเกิดขึ้นสิบห้าข้ามเดือนสิบสอง
เป็นวันลอย กระทง เออเป็น วันพระใหญ่นู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บท่านก็วันลอยกระทง อืม
โยม เรารับไม่ได้แล้ว ผมก็ทำไมถึงรับไม่ได้ครับท่าน
โยมต้องพาไปหาสังฆราช ราชแพร เพราะอะไรอาจารย์ ต้องพาไปหาสังฆราชแพร
ไปกราบตัวเป็นลูกสังฆราชแพรผมก็เลยถามเพราะอะไรครับท่าน
ผมไม่เข้าใจจริง เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเรายัง อ่าอาจจะ ท่านบอกแล้ว
จะเล่าต่อตามตำนานของวัดสุทัศน์เนี่ย เจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชแพร
ติสเทโวมหาเทระ เป็นสมเด็จพระราชาคณะถึงสามสมเด็จหมายถึง
ว่าท่านได้รับพระมหาศินาธิคุณโปรดเก้าให้เป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์
สังฆราชและอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าสมเด็จอะไรท่านได้รับสถาปนาถึงสามสมเด็จ ถ้าผมจำไม่ผิดท่านน่าจะมีวันพระราชสมภพของท่านเนี่ย คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง เหตุผลเพราะว่าท่านจะต้อง อืม ถูกต้องครับ
ประกอบพิธีเททองหล่อพระกิ่ง
และทำน้ำพุทธมนต์ในพระอุโบสถวัดสุทัศน์
ทุกวันเพ็ญขึ้น๑๕ค่ำเดือน๑๒
ดังนั้นพอหนุ่มไปบอกว่า

ท่านตกใจเนี่ยเพราะท่านนึกถึงอาจารย์
คืออดีตเจ้าวาด ใช่ไหม คำนี้ ใช่ท่านบอกเลยบอกว่า
ที่ต้องพาไปฝากที่ไปฝากกราบตัวเป็นลูกของสมเด็จสังฆราชแพรเนี่ยเพราะว่า

ถ้างั้นไปเปิดกุฏิที่เราได้เข้าไปอะฮะ
ได้เข้าไปครั้งที่สอง ใช่แล้วท่านก็เลยพาไปแล้วก็ ที่มีภาพของพระสุนทรีวานี
ให้มายูเนี่ยเอา ทูบเทียนแพรเนี่ยนะครับแล้วก็ดอกไม้
มันจะมีรูปของสมเด็จพระสังฆราชแพรและมีโกรธบรรจุอัฐิ
ไปกราบตรงนั้นเลยไปกราบแล้วท่านก็ให้เอาดอกไม้เนี่ยพวงมาลัยเนี่ยไปวางที่โกรธของพระอาทิตย์ของ สมเด็จพระสังฆราชแพร
ก็ให้ขอว่าต้องพูดอะไรบ้างท่านก็บอกให้พูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะฮะแล้วก็ขอให้ได้มีการดุด่าได้นะดุว่าได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเด็กจะไม่สบายท่านก็บอกมาอย่างนี้ก็ทำตามทุกอย่างที่ท่านบอกผมแปลกใจมาก
ก็เลยแบบก็เลยพยายามจะจะถามอาจารย์เนี่ยฮะ นี่เป็นมงคล มงคลสุดๆเลย
คือสรุปแล้วถ้าเกิดจะเชื่อมโยงกับแขกที่เราสัมภาษณ์เรื่องราวของการ ที่มีจิตไปสัมพันธ์หรือเห็นดวงวิญญาณเนี่ยมันมีจริง มันมีจริง
บางเรื่องนะเป็นเรื่องที่เห็นในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วหนุ่ม ต่อไปหนุ่มจะเจอความแปลกของมาอยู่เยอะเช่น ป๊าป๊า มีคนมาหามีคนมาหา เขาเอากล่องกระดาษมาให้
อะไรอะไม่เห็นมีนี่ เวลาผ่านไปชั่วโมงหนึ่งก็จะมีคนใส่เสื้อผ้าตามที่มายูนบอกเป๊ะเขาจะเป็นคนที่มีสิ่งที่เห็น
แล้วเห็นแบบเห็นทั้งเห็นโดยตาเนื้อทั้งเห็นอนาคตและทั้งฝันเห็นและอยู่ๆเขาจะเหมือนคนเพ้อเจ้อในบ้าน
เพราะอาจารย์เคยถูกเป็นเพอร์เจอร์เพอร์เจอร์ทิ้งไม่ใช่สิ่งต่างที่พูดเดี๋ยวมันเกิดขึ้นหมดทุกอย่าง
อย่างนี้คนที่เกิดสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง แล้วก็วันพระใหญ่ คนพวกนี้ตามดวงชะตาราศีเขาจะแตกต่างจากคนที่เกิดทั่วไปยังไงฮะ
คือในอดีตเนี่ย มันมีการโทรศัพท์ไหมในสมัยพุทธกาล

เพราะฉะนั้นการที่พระพุทธองค์จะทรงนัดหมายกับสงฆ์ สาวก ให้มาชุมนุมพร้อมเจอกันประกอบในการปฏิบัติศาสนธรรมร่วมกัน อ๋อ อ่าอ่าอ่าอ่า
จึงกำหนดเมื่อหมายว่าพระจันทร์เต็มดวง ดังนั้นจึงเป็นวันประกอบพิธีอันเป็นมงคลทางพุทธศาสนา โดยเฉพาะกิจในสงฆ์
ดังนั้นในวันต่างเหล่านี้จึงมักจะเป็นวันที่ทั้งดีสุดและร้ายสุด
คือโลกสวรรค์โลกมนุษย์โลกบาดานโลกนรกเปิดถึงกันหมด

ในคัมภีร์ไตรภูมิพระร่วง ในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำ
อมรินทราธิราชจะเสด็จลงมาโลกมนุษย์
เพื่อมาจานจาลึกว่าผู้ใดประกอบกรรมอันเป็นกุศลเป็นมงคลจาลึกบนแผ่นทอง

ถ้าวันนั้นทำไม่ดีวันนั้นเขาห้ามเสพเมถุนเพราะ
เกิดลูกคลอดมาเกิดวันนั้นเกิดมาเกิดเกิดอุบัติไม่ใช่คลอดนะ
อุบัติลูกในวันนั้นมันอาจจะมีวิญญาณชั่วเข้ามาสถิต

ถ้าเกิดคนที่เกิดในวันนั้นโดยนัยยะว่า
ถ้าพ่อแม่บีดามันดาของผู้ที่เกิด
เป็นผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศล

ก็จะเป็นเด็กที่มักจะเป็นผู้ฝ่ายรู้ฝ่ายศีลฝ่ายทาน
แต่มันก็มีสิทธิ์ร้ายสุดได้เหมือนกัน

ดูได้เลยดวงมหาโจรทั้งหลาย
มหาโจรห้าร้อยศพมหาโจรใหญ่

จริงดีสุดกับร้ายสุดอยู่ด้วยกัน

เป็นวันประกอบการบุญการกุศล
ให้เป็นมงคลแก่ตัวเองนั่นคือสุดยอด

มันจะมีวันจันดับคือวันแรมหนึ่งค่ำ
กับวันขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยคือวันจันเพ็ญ

หากใครผู้ใดรู้เคล็ดนี้ว่า

คือหมายถึงว่าวันนั้นทั้งวันให้ทำพิมพ์เขียว

เขียวก็คือรูปแบบว่าวันนี้ทั้งวัน

วันนี้ทั้งวันฉันจะไม่ให้ใครมาทวงหนี้

จะไปห้ามใครได้มาทวงเราเอง

หมายถึงวันสิบห้าค่ำทั้งหมด
วันขึ้นสิบห้าค่ำและวันแรมหนึ่งค่ำ สองวันนี้คุณทำแพลนชีวิตไว้

หัวเราะแล้ว ตั้งแต่เช้า ให้มีความสุขเข้าไว้
ทุกเรื่องให้มันเรื่องดีอะฮะแล้วแล้วคุยกันนะมดดำเดี๋ยวประมาณสักบ่ายสองที่จะคุยเรื่องงานตกลงกันนะ
โทรเข้ามาเลยมดดำเหรอโอเคตกลงได้งานเหรอโอเคดี
ภาพดีแบบนี้มันจะดีไปตลอดเดือน
วันจันเพลเนี่ยเป็นวันมหามงคลที่จะสามารถใช้เป็นเลิกมงคลเปลี่ยนชีวิต อืม
ส่วนใครเกิดเกิดแล้วเปลี่ยนไม่ได้แล้วเกิดแต่เดิมเกิดแต่เดิมว่าวันขึ้นสิบห้าค่ำ
ให้ชีวิตเนี่ยพยายามใฝ่ไปในทางดีหนุ่มก็ต้องพาลูกเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มต้นดีแล้ว
พาลูกไปเป็นลูก ของพระ เพราะ ฉะนั้นต่อ ไปก็เรียกว่าฝากกับพระศาสนาแล้วนะเอ่อก็ต้องเข้า วัดเข้า วาไป กราบพระ
หนุ่มก็ต้องพยายามทำต่อมายูเห็นไหมนี่พ่อของมายูอีกคนนึงนะที่ไปฝากตัวกราบท่าน
มายูก็จะเออแล้วนี่หลักธรรมของท่านนะมันจะเด็กคนนี้ก็จะถูกกล่อมกราวไปในทางที่ดี

ใช่ไหมดังนั้นนี่ก็คือเป็นแนวทางจากชีวิตมาจากมายูเล่าเรื่อง
การที่หนุ่มเอาไปฝากวัดสุทัศน์แล้วก็รู้โดยบังเอิญว่า
อดีตเจ้าวาดคือสมเด็จพระสังฆราชรูปหนึ่งคือสมเด็จพระราชแพร

แล้วลูกของของหนุ่มก็เกิดวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
แล้วก็มีเรื่องอัศจรรย์มากมายแล้วก็คงจะมีมาเล่าอีกต่อไป

ใครที่มีเรื่องมูนะฮะท่านผู้ชมสามารถมาร่วมมูกับเราในรายการสดๆอย่างนี้ได้เลยอาจารย์
แล้วเราก็จะไม่ให้อาจารย์เป็นส่วนหนึ่งในช่วยหาคำตอบให้กับพวกเขา

เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เนี่ยนะครับที่นำเสนอไปนะครับจะเชื่อก็ได้

มูตัวพ่อมูตัวแม่และหมู่ขั้นเทพนะครับ
อย่าลบหลู่มูเตรูไม่เข้าใครออกใครจะมูให้
ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาลต้อง มูไน มู ไนท์ไปก่อนครับสวัสดีฮะ